บนยอดอุทยานแห่งชาติภูเรือ
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันแรกนะที่นักท่องเที่ยวเขามาพักค้างคืน
แล้วเมื่อเช้านี่ดูบรรยากาศตอนเช้าสิคะ

แล้วมีทะเลหมอกมีละอองหมอกกระจายปกคลุมที่ต้นสน
บางคนบอกว่าเห็นเป็นน้ำค้างที่ยอดภูเรือ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยเข้าไป
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังจุดต่างเนี่ยนะคะ
ไปกราบไหว้ไปขอพรพระที่พระธาตุศรีสองรัก

บางคนก็บอกว่าแหมไปทั้งทีห้ามพลาด
ต้องไปถนนคนเดินบรรยากาศก็เย็นสบาย
แล้วอากาศไงช่วงแบบนี้นะคุณฝนตกใหม่
อากาศเย็นสบายดูย่าเขียวขจีดูหมอกแบบนี้

นี่เราพาไปหลายที่แล้วไปดูที่ใต้กันหน่อยดีไหมคะ
ตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าที่พังงา
โอ้โหนักท่องเที่ยวแน่นอนค่ะ

เพราะว่าที่นี่เนี่ยหาดทรายสวยงาม

ส่วนโรงแรมที่พักที่เขาหลัก
ก็คนจองเต็มเกือบทุกโรงแรมเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่เขาจะมากันมีทั้งแบบแก๊งเพื่อน
มาแบบสวีทหน่อยเป็นคู่รักก็มี
แล้วโรงแรมเขาจัดโปรโมชั่นด้วยไงมีราคาพิเศษ
กระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เขาหลัก
ภายใต้แคมเปญไทยเที่ยวไทยเติมพลังแห่งความสุขด้วย

ปิดท้ายค่ะที่สุราธานีนักท่องเที่ยวเนี่ยมานอนพัก
เขามากางเต็นต์มาปิ้งย่างจากที่เขาร่วมโครงการ
สักครั้งในชีวิตแอดสุราธานี ที่ทททสุราธานีเนี่ย ครับ
เขาสนับสนุนค่าที่พัก หกร้อย บาท ในเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ สามร้อย ห้อง
ก็แปลว่าผู้พักจะได้นอนเต็นท์ที่กลางหุบเขาริมคลองศกฟรี
แล้วก็นี่มาปิ้งย่างแบบนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะโอ้โหทำบาร์บีคิวกันเนี่ยนะนะ
มีความสุขนะเวลาทำอาหารกันเองเวลาไปเที่ยวเนี่ย ใช่ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ได้ชาร์จพลังอย่างดีเลยแหละช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคุณนะ
ท่องเที่ยวเข้าร่วมโครงการเพียบเลย ส่วนทางด้านทททสำนักงานสุราษฎร์ธานี ครับ
คาดว่าน่าจะมีคนมาท่องเที่ยวในพื้นที่ประมาณ สามหมื่น คน
เงินก็น่าจะสะพัดประมาณร้อยล้านบาทนี่คุณสืบสกุลมองอยู่หน้าจออย่างเดียว
มองปิ้งย่างอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ค่ะ มองไก่ย่างฮะน่ากินมาก นะฮะ
ใครที่เดินทางไปท่องเที่ยวไหนขอให้มีความสุขนะฮะ
แล้วก็ขับรถปลอดภัยทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงนี่
คุณจะไปเที่ยวนะคุณต้องตั้งกาดไว้หน่อยตั้งกาดไว้หน่อยนะฮะ
ป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ ใช่ค่ะอย่าลืมนะ
ก็ยังคงต้องล้างมือบ่อยไม่ใช่ว่าไปเที่ยวจะไปสูดอากาศอย่างเดียว
ไม่เอาแมสไปถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ที่คนเยอะ
เยอะอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยเหมือนกัน ใช่นะช่วยกันดูแลนะฮะ